เอาล่ะคุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนกันใช่ไหมคะ
แล้วก็ไม่มีใครแก่เกินที่จะทำสิ่งที่ตัวเองชอบ
คุณตาคนนี้ก็เหมือนกันไม่มีใครแก่เกินที่จะโยกค่ะ

ตาบอกเต้นให้เด็กมันดู นี่ใช่ใช่

ดูสิ ดูรุ่นนี้เขาเต้นอย่างนี้ ดู

ตานี่โยกนะขาก็ไปเอวก็พริ้วนะ

เอออยู่กันไปจนแก่จนเท่า

แล้วถ้าย้อนกลับไปสมัยหนุ่ม

คงจะพริ้วหน้าดูสาวคงกรี๊ดแน่นอนเลย
แบบนี้เนี่ยดิฉันบอกเลยนะคะว่าคุณชนะคุณคะ

พริ้วสักขนาดนี้คุณจะสู้ได้ไหมคะ
ตอนนี้ก็ไม่ไหวยัง เอาจริง
จะยอมแล้วเหรอ นี่ขนาดผมยังไม่ขาวเลยนะ อันนี้คือเขาออกกำลังกายด้วยไงเป็นการเต้น
ก็เอามาให้ดูมุมน่ารักของผู้สูงอายุนะบางที
การแบบได้ทำอะไรที่ตัวเองรักตัวเองชอบมันก็ทำให้เรามีความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง